คุณผู้ชมสถานการณ์โควิดสิบเก้าบ้านเราตัวเลขก็ยังคงสูงอยู่ทุกวัน
ทำนิวไฮกันเรียกว่าวันเว้นวันเลยก็ว่าได้นะคะ
วันนี้มีข่าวเศร้าอีกแล้วนะคะผู้ป่วยติดเตียงค่ะเป็นคุณตา
ไปโรงพยาบาลสนามไม่ได้เพราะว่าผู้ป่วยติดเตียงต้องการคนดูแลไปด้วย
ก็ต้องรอเตียงจากโรงพยาบาล รออยู่สองสามวันได้ยามากิน
สุดท้ายไม่ทันนะคะเสียชีวิตคาบ้านเลยนะคะ
เขาบอกว่าลูกสาวเนี่ยบอกว่าตอนที่โรงพยาบาลโทรมาว่าได้เตียงแล้วเนี่ย
พ่อโคม่าแล้วเพราะออกซิเจนในเลือดเนี่ยต่ำกว่าหกสิบแล้ว
แล้วพ่อก็เสียชีวิตเลยไม่ทันได้ไปที่โรงพยาบาล
เนี่ยค่ะพอแจ้งไปนะคะทางเจ้าหน้าที่ที่เป็นชุดที่ต้องมารับศพผู้ป่วยโควิดเนี่ย
อยู่ในซอยประชาอุทิศเจ็ดสิบเก้าเป็นแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชนะคะลงพื้นที่ตรวจสอบ
ผู้ตายคือนายจำรัฐชัยเจริญอายุเจ็ดสิบแปดปีเป็นผู้ป่วยติดเตียงมานานกว่าสิบปีแล้วอะค่ะ
มีใบตรวจโควิดสิบเก้าจากศูนย์อนามัยย่านทุ่งครุผลเป็นบวก
สภาพศพไม่มีร่องรอยจากการโดนทำร้ายนะคะ
ตำรวจก็มอบร่างให้กับญาติเนี่ยไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อ
ก็ทำตามขั้นตอนของผู้เสียชีวิตที่เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าด้วยนะคะ
ก็ต้องชาปนกิจอย่างเร่งด่วนแล้วก็ประสานรถเก็บกู้ร่าง
จากอาสาสมัครมูลนิธิสยามนนทบุรีมาเก็บกู้ร่างค่ะ
กิ่งแก้วสุวรรณพืชลูกสาวของผู้ตายบอกนะคะว่า
พ่อเนี่ยมีอาการป่วยไม่สบายลักษณะคล้ายเหมือนจะเป็นโควิด
ก็เลยพาไปตรวจแล้วสุดท้ายเนี่ยก็ได้รับผลยืนยันว่า
คุณพ่อป่วยจริงนะคะก็กลับมาพักที่บ้าน
ติดต่อพยายามที่จะหาเตียงที่โรงพยาบาล
เพราะว่าคุณพ่อไม่สามารถรักษาที่โรงพยาบาลสนามได้

ก็ติดต่อมูลนิธิกระจกเงาขอถังออกซิเจนมาเปลี่ยนทุกสามชั่วโมงนะคะ
ทีนี้เมื่อวานช่วงบ่ายค่าออกซิเจนคุณพ่อต่ำกว่าหกสิบ

แล้วช่วงก่อนที่พ่อจะเสียชีวิตนะคะก่อนจะสิ้นลมเลยนะคะ
โรงพยาบาลโทรมาพอดีบอกได้เตียงแล้วนะ
บอกไม่ทันแล้วคุณพ่อไม่ไหวแล้ว

ส่วนคนที่เช่าห้องอยู่ในรั้วบ้านเดียวกันนะคะ

แล้วก็มีทั้งกลุ่มคนที่ยืนยันแล้วกับรอเจ้าหน้าที่ยืนยันด้วย
ตอนนี้เนี่ยหลายคนก็ได้ยาต้านจากอนามัยมากิน
ตามที่หมอบอกประมาณสักสามวันแล้วเหมือนกัน
ก็อยากที่จะให้เจ้าหน้าที่มาดูแลด้วยนะคะ

กู้ภัยก็มีการนำร่างของผู้เสียชีวิต
บรรจุถุงซิปล็อกสามชั้นตามมาตรการนะคะ
แล้วก็นำร่างไปชาปนกิจที่วัดราชประคองธรรมนนทบุรี